ราชการนะฮะในหน่วยงานที่ผมเชื่อว่า
ถ้าไปถามในคำถามที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ว่าตำรวจหน่วยไหนราชการหน่วยไหน

จะตรวจจะจับจะหยิบจะจับอะไรเนี่ย

ไม่นับว่าเรื่องที่ว่าทำดีมีน้ำจิตน้ำใจอะไรให้กัน

ก็ถูกประชาชนต่อว่าอยู่บ่อย
แต่ผมเห็นการโพสต์ภาพในครั้งนี้แล้ว

เพราะว่ามีตำรวจจราจรนายหนึ่งเขาเสียชีวิต

ลักษณะที่ว่าก็นี่ไง
เป็นเรื่องของตำรวจถูกรถชนเพราะกระโดดขวางรถ
ขณะตั้งด่านตรวจบนถนนบางนาตราด
แล้วก็บอกว่าเป็นคราวเคราะห์ของคนขับ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ก็ไม่ควรที่จะไปต่อว่าแบบนี้

คงจะไม่ค่อยพอใจหรือชอบใจ

พอเสียชีวิตจากการทำหน้าที่

คือคนที่เขาไม่ชอบเขาก็ตอบว่า

ญาติพี่น้องเขาต้องออกมาขอความเป็นธรรมนะ

ตำรวจที่เสียชีวิตเขาเลยนะครับ

ตอนถูกชนแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา

เราเดินทางไปที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพดาบตำรวจพาดสวีศรีชัย
วันนี้มีผู้บังคับบัญชามีเพื่อนร่วมงาน

ขณะที่ภรรยาของดาบพัศวี
ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
จากการสอบถามนางธนภาษีชัยน้องสาวของดาบพัศวี
บอกว่าครอบครัวเสียใจและทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสองคนของพี่ชาย
ซึ่งตอนที่มีชีวิตพี่ชายกับภรรยารักกันมาก
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา
ส่วนเรื่องการทำงานของพี่ชายปกติ
จะได้รับการขนานนามว่าเป็นมือหนึ่งในการเรียกตรวจรถ
ที่ผ่านมาพี่ชายเคยเล่าให้ฟังว่า

ขณะปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านตรวจ
ตรวจวัดควันดำตรวจจราจรตรวจอะไรต่างนานา
ซึ่งเธอก็เคยเตือนไปว่าให้ระวัง

น้องสาวของดาบพัศวีบอกว่าตอนแรกที่เห็นสภาพพี่ชายนั้น
รู้อยู่แล้วว่าอาการหนักก็ทำใจไว้แล้ว

พี่ชายเสียชีวิตก็เสียใจแต่ก็ภูมิใจ
เห็นพี่ชายได้ทำหน้าที่ตำรวจที่รัก

ส่วนคนขับรถกระบะที่ชนพี่ชาย
บอกว่าให้อภัยเพราะทราบจากพี่สะพ้ายว่า
มากราบขอโทษขอเข้ามาแล้วยอมรับผิดทุกอย่าง
สำนึกผิดแล้วเธอเองก็ไม่ได้ติดใจ
แต่ที่โกรธและไม่พอใจมาก
ก็คือคนที่นำภาพของพี่ชายไปโพสต์
แล้วไปต่อว่าว่าพี่ชายเสียชีวิต

อยากให้สังคมเห็นใจด้วย
เพราะว่าครอบครัวก็ได้สูญเสียบุคคลที่รักไปแล้ว
ไม่ควรมาวิพากษ์วิจารณ์หากยังไม่รู้ข้อเท็จจริง

เพราะว่าคุณไม่รู้อะไร
แต่คุณเอาศักดิ์ศรีของพี่ที่เขาทำ

คือเขารักวิชาชีพนี้

คือเขามีความเป็นตำรวจในตัวค่อนข้างเยอะ
แต่คุณไม่รู้อะไร
แต่คุณเอาข่าวแค่นี้มาสร้างยอดไลค์
หรือมาทำให้คือเหมือนไม่เคารพไม่เคารพสิทธิเขา
อย่างที่บอกยังก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมว่า

ตำรวจคนนึงเลือดออกอะเข้าใจป่ะ

คุณคิดดูดีว่าสภาพจิตใจครอบครัวจะรู้สึกยังไง
แต่เขาสนุกอะหรืออยากดังเลยเราก็ไม่รู้
อันนี้มันน่ามันแล้วมันเร็วอะค่ะคนมันแคปได้
และไอ้ที่คอมเมนต์ข้างคุณไม่ต้องไปอ่านหรอก
มันยิ่งแย่กว่าอีกอะไอ้คนที่

มันเยอะมากอะแต่อย่างน้อยคือเคารพเขาหน่อยดีเขาเสียไปแล้วอะ
นักข่าวของเราก็ได้คุยกับทางตำรวจคู่ตรวจ
เขาเรียกว่าบัดดี้เนี่ยนะคะของดาบตำรวจพาสวีที่เสียชีวิต
ตำรวจคู่ตรวจเขาก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นอกจากดาบตำรวจพาสวียังมีตำรวจจราจรอีกหกนาย
รวจจราจรหรือบกจรตั้งด่านตรวจวัดควันดำบนถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้ากรุงเทพช่วงสะพานสีเอี่ยมเขาก็เอากรวยไปตั้งเป็นแนวยาวร้อยเมตรนะคะ
มีกรวยสิบสองอันกั้นระหว่างเลนหนึ่งและเลนสอง
หนึ่งก็เป็นสำหรับรถบรรทุกเลนสองสำหรับรถกระบะแบบนี้ค่ะ
ดาบตำรวจพาสวียืนอยู่ที่หน้ากรวยอันที่หนึ่ง
คอยเรียกรถบรรทุกและรถกระบะเพื่อตรวจควันดำ
ขณะนั้นมีรถบรรทุกวิ่งเข้ามาในเลนที่สองซึ่งเป็นเลนรถกระบะ
ดาบตำรวจภาสวีก็เลยเรียกตรวจ
แต่พบว่ารถบรรทุกติดแก๊สก็เลยโบกมือให้ผ่านไป
ระหว่างที่รถบรรทุกเคลื่อนผ่านไปนี่แหละค่ะ
ดาบตำรวจพาสวีก็เลยเคลื่อนตัวไปยืนอยู่ที่เลนหนึ่งเพื่อดูรถคันอื่น
ตอนนั้นถนนที่เลนหนึ่งก็ว่างไม่มีรถวิ่งแต่จู่
มีรถกระบะหักพวงมาลัยเบียงออกมาจากเลนสอง
เพราะเห็นว่าช่องที่หนึ่งว่าง เบี่ยงมาอีกเลนนึงแล้วก็เร่งเครื่องอะค่ะ
ดาบตำรวจพาสวีเห็นก็เลยกระโดดหลบเข้าไหลทาง
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะหักพวงมาลัยกลับเข้าเลนเดิมอีก
ด้วยความเร็วรถแล้วก็เป็นระยะกระชั้นชิดก็เลยหักไม่พ้น
รถกระบะพุ่งชนดาบตำรวจพาสวีแบบชนแรงเลยนะคะจนตัวลอยละลิ้วเลยอะค่ะ
แล้วก็ตกลงมาศีรษะกระแทกแบรีเออร์
เพราะฉะนั้นดามพัสวีไม่ได้ไปแอบอยู่ข้างทาง แอบอยู่หลังต้นไม้แอบอยู่หลังเสาแล้วกระโดดมาขวางรถ
ไม่ใช่นะครับพันธุ์ตำรวจเอกนิธิธรจินตการนนท์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจร
บอกว่าจะช่วยเหลือครอบครัวของดาบพาสวีอย่างเต็มที่เพราะถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนกรณีที่มีการนำภาพไปแชร์ในโซเชียลมีเดียแล้วก็บิดเบือนข้อเท็จจริง
ถือว่าบุคคลนั้นมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานชี้นำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด
ซึ่งก็คงเป็นเพราะมีอคติกับตำรวจ นอกจากนี้ยังได้กำชับให้ตำรวจบกจรออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านตรวจเพิ่มความระมัดระวัง ในการที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
แต่คนโซเชียลจะนำพาชี้นำในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงไม่ตรวจสอบก่อนนะ
บุคคลที่โพสต์แบบนี้ผมถือว่าเป็นการกระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้อื่นทราบข้อไม่ข้อไม่จริง
ก็ถือว่าเป็นความผิดคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่นะครับ
ถ้าคุณมีอคติตำรวจแล้วเอาสถานการณ์แบบนี้นะเอามาเล่นแล้วมาทำให้ตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่ดีๆเสียหาย

ส่วนคนขับรถกระบะนะครับนายอิทธิแสงนิยมที่ชนดาบพระสุวีจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจสนบางนาแจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับ
ก็คือขับรถด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะฮะ
ตอนนี้ก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว ค่ะ